ดูเรื่องของน้องม่อนลูกชายของเพจไมกี้จอมป่วน
ที่เสียชีวิตวันที่ปัจฉิมนิเทศ

จริงเมื่อวานนี้ค่ะวันอาทิตย์เป็นวันที่กำหนดจะเผา
แต่ปรากฏว่าพ่อแม่บอกว่าเลื่อนไม่เผา
เพราะอะไรรู้ไหมน้องม่อนมาหาในฝัน
แล้วพ่อบอกว่ายังไงก็จะทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายค่ะ
โอ้โห คุณพ่อกอดลูกไปแน่นเลย
ใช่ค่ะคุณพ่ออานนท์หอมผาอายุสี่สิบสองปี
คุณพ่อของน้องม่อนปณิธานวัยสิบแปดปี

แล้วน้องม่อนจมน้ำเสียชีวิตตอนที่เข้าค่ายกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ
ซึ่งน้องอีกสามเดือนจะเข้ามหาวิทยาลัย
คุณพ่อบอกว่าจริงกำหนดพิธีชาปนกิจของน้องม่อนที่วัดไผลล้อม
คือเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ตอนสี่โมงเย็น
ทีนี้เลยขอเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดยังไม่เผา
เพราะว่าจะขอทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกชายก่อน
คุณพ่อร้องไห้นะแล้วก็บอกว่าก็คืนวันที่สิบแปด
ม่อนมาเข้าฝันเข้ามาหาแล้วก็มากอดในฝันนะ
น้องบอกว่าพ่อม่อนหนาว
ตอนนั้นในฝันคุณพ่อบอกว่าพ่อเห็นหน้าเห็นตาแววตาของลูกชาย
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วสัญชาติยานคนเป็นพ่อ
เลี้ยงลูกมาตั้งเท่านี้สิบแปดปีนะรู้เลยว่านี่แหละ
คือสิ่งที่ม่อนต้องการความช่วยเหลือ
จนประมาณสักช่วงตีหนึ่งเข้าสู่วันที่สิบเก้าแล้ว
ซึ่งจริงเช้าวันนั้นเช้าวันอาทิตย์
คือเข้าสู่วันที่จะเผาร่างน้องแล้วใช่ไหม
ก็เลยคุยกับคุณแม่บอกว่าเธอยังไม่เผาลูกได้ไหม
แล้วก็ย้ำบอกว่าจะเก็บร่างของน้องม่อนเอาไว้
กว่าน้องม่อนจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา
อันนี้คือโพสต์ค่ะเลื่อนงานชาปนกิจน้องม่อนลองฟังคุณพ่อค่ะ แล้วเมื่อคืนเขามาหามากอด มากอดแน่นแล้วว่าเขาหนาว เหมือนกับว่าถ้าจะบอกคือให้พ่อกับแม่ช่วยด้วย ผมก็เลยคุยกันมาตีหนึ่งตีสองว่าจะยังไม่เผาเพราะเราจะส่งน้องไปน้องก็มาหาน้องก็มา
โอ้โหคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าผมกับแม่น้องม่อนเนี่ยตั้งทนายความมอบอำนาจ
แจ้งความดำเนินคดีกับสถานศึกษาเลยนะ
แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตายของน้องม่อน
แล้วจะไปแจ้งความที่สพมวกเหล็กที่สระบุรี
วันนี้เลยนะคุณผู้ชมช่วงบ่ายโมง
แล้วบรรยากาศที่วัดไผลล้อมเนี่ยเตรียมจัดพิธี
เมื่อวานนี้จะจัดพิธีชาปนกิจของน้องม่อน
ครอบครัวก็ประดับดอกไม้คือเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว

แล้วก็ลื้อออกเพราะว่ายกเลิกพิธีอาหารที่จัดเตรียมไว้
สั่งเอาไว้เนี่ยก็มอบให้กับโรงทานทำบุญของวัด
ซึ่งเขามีงานกระถิ่นพอดีนะคะ
ตอนที่ไปดูที่วัดเนี่ยเล่าจริงเมื่อวานน้ำแข็งเข้าไปดูในเฟซบุ๊กนะ
คุณแม่เขาก็โพสต์ไว้บอกว่าเป็นวันที่แม่นา
กรับความเจ็บปวดแสนสาหัสที่สุดในชีวิต
คิดดูสิคุณผู้ชมแม่บอกว่าแม่ต้องยินดีกับลูกคนโต
คือพี่เม่นเพราะว่าพี่เม่นรับปริญญา
แต่ว่าน้องม่อนลูกคนเล็กเนี่ยนอนหมดลมหายใจ
แล้วไร้ความรับผิดชอบจากผู้ใหญ่
แม่ถามคำถามเลยฉันจะยิ้มหรือฉันจะร้องไห้ฉัน
ฉันต้องทนกับความเจ็บปวดอีกนานแค่ไหน
นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณแม่ได้โพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วความเคลื่อนไหวจากทางสถาบันเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์มันผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
หรือว่าการเปิดเผยเอกสารโครงการกิจกรรมปัดฉิมนิเทศนี้
ซึ่งคุณแม่บอกนะคุณพ่อก็บอกว่า

ทวงคืนความยุติธรรมให้น้องม่อน
เท่าที่แม่จะทำได้แม่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ